วันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่จบผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับมาเลเซียด้วยครับ
ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคและมิโลวาลาเยวัชหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมนี้
หัวข้อในการประชุมคือเรื่องของการสรุปผลงานต่างๆจากการแข่งขัน
ชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา
รวมถึงการวางแผนนะครับสำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ
เยือนมาเลเซียที่สนามบูกิจชาลิว
ซึ่งมีความจุ แปดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับในโซน อี จำนวน สองพัน ใบ
ขายในราคา สามร้อย บาท แล้วก็เปิดจำหน่ายมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ทีมชาติไทยก็จะกลับมาฝึกซ้อมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่วินมิลฟุตบอลคลับเรอเมริเดียนสุวรรณภูมิช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ก่อนจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
เพื่อลงแข่งนัดแรกวันที่หนึ่งธันวาคม
จากนั้นจะกลับมาเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียในเกมนัดสองนะครับ
วันที่ ห้า ธันวาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน